อันนี้ก็สร้างความเสียหายให้กับคนอื่นนะคะ
จากการที่เมาเมาแล้วก็ฝืนขับค่ะ
รู้ตัวว่าเมาด้วยนะคะแต่ฝืนขับค่ะ
ชุมพรค่ะผู้ชายคนนี้ไปกินเหล้ามาเมาได้ที่นะคะ
จะขับรถกลับบ้านก็ฝืนขับไป

แล้วก็ป้ายของร้านอาหารพังยับเลยค่ะ
นี่คือสภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชม
แล้วดูตอนที่เขาไปในสถานที่เกิดเหตุ
นี่ยังยืนไม่ได้เลยค่ะยืนยังไม่ตรงเลยนะคะ

นี่ก็คือนายวรศักดิ์วาสนาเรืองรอง

พังยับเลยค่ะระเนระนาด

ใกล้กันนั้นก็มีป้ายของร้านอาหารตามสั่ง

ยังต้องพิงรถยังต้องเท้ารถค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทางเข้าตลาดสวีตำบลนาโพ
ที่จังหวัดชุมพรเมื่อคืนนี้ค่ะ
ตรงหน้าร้านอาหารตามสั่ง
หน้ารถก็มีซากสารพระภูมิป้ายร้านที่ถูกชนเสียหายกองอยู่กับพื้น
นี่คือกล้องตอนที่พุ่งชนนะคะก็

ไปกินเหล้ามาแถวริมถนนเอเชียสายสี่สิบเอ็ดนะคะ
ขากลับก็รู้ว่าเมาแหละแต่ฝืนขับมา
พอถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนสารพระภูมิ
ตำรวจจะขอตรวจเลือดวัดแอลกอฮอล์

ทีแรกก็ไม่ยอมแต่สุดท้ายก็ถูกจับตรวจค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอผลประมาณสองสัปดาห์ค่ะ

ไอ้ขี่นี่
ตลอดชีพ
ผมมีหลักฐานให้คุณเต็มที่ ครับ

เล่นชื่ออะไรเนี่ย ชื่อตู ฮะตูเออ

มันไม่ได้มันต้องไปตรวจเป็นหลักฐาน แล้วผมยอมรับแล้วว่า
อันนี้ตำรวจเก็บไว้นะ ไม่ผมกินต่อ

ไม่ได้ไม่ได้ผมยึดไว้ นี่ทำไมอะ
งอแงนะคะตำรวจจะขอตรวจเลือดด้วยเพราะว่าจะดูว่ามีสารเสพติดชนิดอื่นหรือเปล่า
ไม่ยอมให้ตรวจแต่ว่ามันทำให้คนอื่นเขาต้องมาพึ่งว่าดวงเขาดีหรือไม่ดี
คือถ้าโชคดีก็ไม่โดนคนขับคนเมาชนนะคะ
แต่ว่าเนี่ยค่ะป้าที่เป็นเจ้าของร้านป้าสุนีบอกว่าโอ้โหป้าโชคดีที่มาชนสารพระภูมิกับป้ายร้านซะก่อน
นี่ถ้าพุ่งเข้าร้านเลยสงสัยร้านพังกว่านี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็คงต้องเช็คนะคะว่าอะไรเสียหายบ้าง
แล้วก็จะเจรจาให้ผู้ก่อเหตุมาชดใช้ค่าเสียหายต่อไปค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คงต้องไปกับตำรวจก่อนค่ะ